สนุกสนานกันต่อนะครับกับรายการอบตมหาสนุกนะครับและช่วงนี้คือช่วงอบตขอ

โอ้โหสนุกสนานมากนะครับมาที่อบตนี้นะครับผม
ง่ายๆครับเราจะแข่งขันเรื่องราวของอบตของท่าน
เกมก็เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของท่าน
วันนี้มีเรื่องราวของตุ๊กตาชาววัง

โดดเด่นมากทำตุ๊กตาจิ๋ว
ฉะนั้นเราเอาเกมเกี่ยวข้องกับตุ๊กตาจิ๋วมาเล่นนะครับ
มีชื่อเกมว่ารวมพลังตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จ
รวมพลังตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จ
กติกาการแข่งขันด้านที่หนึ่ง
ชาวบ้านต้องช่วยกันลากรถอีซูซูไปให้ถึงเส้นที่ทีมงานกำหนด
จากนั้นตัวแทนคนสามวัย
จะช่วยกันขนดินเหนียวจากข้างหลังรถไปให้ชาวบ้านในด่านที่สอง
ชาวบ้านด่านที่สองจะใช้ดินเหนียวที่ได้ปั้นตัวตุ๊กตา
จากนั้นจะนำตุ๊กตาที่ปั้นได้จากด้านที่สอง
ไปเปลี่ยนเป็นตุ๊กตาสำหรับลงสีแต่งหน้าในด่านที่สาม
สุดท้ายจะนำตุ๊กตาที่แต่งหน้าเรียบร้อยแล้ว
ไปวางไว้ตามจุดที่ถูกต้องภายในเวลา ห้า นาที
หากทำได้ก็รับเงินสนับสนุนอบตไปเลย สามหมื่น บาท

แน่นอนด้วยพลังอันแกร่งกล้าของข้า ข้าจะทำให้กับเจ้า

โอเคพร้อมครับเชิญครับประจำที่เลยครับ

ชาวบ้านก็ช่วยกันลากรถ
อีซูซุคันโตวิ่งชิว

แรงดีจริงๆนะครับชาวบ้านที่นี่
มาแล้วหยิบถาดคนละถาดคนละถาด
คนละทางพี่ใหญ่ไปพี่ใหญ่ไป

เอาดินมาเอาดินมาแกะแล้ว
ปั้นขึ้นมาปั้นเร็วเร็วเร็ว

อ้าวยังไงรอไว้ก่อนนะฮะ
ปกติแล้วการปั้นตุ๊กตาสำหรับแม่ที่นี่
ก็ไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรนะครับ
แต่วันนี้ปั้นไปจับเวลาไป
แถมยังมีเสียงเชียร์ดังกระหึ่มกันขนาดนี้

ยากแน่ใช่ไหมล่ะจ๊ะแม่จ๋า
เร็วเร็วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
ท่านนายกท่านนายกเตรียมตัวเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็ว

เมื่อปั้นตุ๊กตาได้สามตัวแล้ว
ขั้นตอนต่อไปก็ต้องรีบวิ่ง
วิ่งวิ่งไปเปลี่ยนตุ๊กตา
ที่พร้อมจะทาสีในด้านต่อไป

ของคุณใหญ่เรื่องของคุณใหญ่ยังไง
ยังไงโอ้โหใหญ่เร็ว

ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่เอ๊ะทำไมเห็นแค่สองตัว

นั่นไงอยู่ที่พี่ใหญ่

ถ้าชาวบ้านเขาพลาดสามหมื่น
เพราะพี่แล้วก็งานนี้
เรื่องใหญ่สมชื่อพี่แน่ๆล่ะครับ

ตอนนี้มาทาสีมาทาสีครับ
โอเค มาเลยวาดหน้า

วาดให้สวยด้วยนะฮะ

เร็ว เร็ว

อาจจะกลายเป็นคนจีนไหหลำไปนิดหน่อย

ถ้าเห็นตุ๊กตาปั้นสามตัว

หน้าหมดแรงมาก

นางรำใครเขาเรียกอะไรคนขายของ

ตุ๊กตามาวางได้สำเร็จนะครับ

นาทีสามสิบแปดวินาทีสาม

ด้านหลัง สามสิบแปด และตัวเลขที่ออกนะครับ

สามนาที
เหรอ สา สามสาม
เหรอ

กับชาวบ้านบางเสด็จด้วยนะครับ

ยินดีด้วยนะครับ

เอาละครับถามนิดเดียวท่านนายกเงินสามหมื่นเอาไปทำอะไรเอ่ย
ทุกอย่างไม่เข้าบางเสด็จ แต่ให้สมาชิกที่อยู่ในที่นี้ทุกคน

เอาละครับผมแม่วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ
ความสนุกสนานความสามัคคีและศิลปะ
โอ้โห อยู่ด้วยกันได้อย่างกลมเกลียวและกลมกล่อมมากที่อบตบางเสด็จ

ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
และที่สำคัญครับขอบคุณท่านนายกอบตบางเสด็จ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
แขกรับเชิญคนสำคัญของเรานะครับคุณใหญ่ฝันเด
และที่สำคัญนะครับ พาเราไปทุกหนแห่งนะครับ
ติดตามนะครับผมแล้วก็แนะนำอบตของท่านว่า
มีอะไรดีอะไรเด่นอะไรเด็ดดวงอะไรเจ๋งที่สุดนะครับ
มีความสำคัญยังไงอะไรจะหายไปอยากมานำเสนอผ่านรายการของเรา
อบตมหาสนุกนะครับเข้าไปที่ Facebook อบตมหาสนุกนะครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์สี่โมงเย็น
สนุกทุกที่ทั่วไทยสู้กันทุกวัยสามัคคียกตำบล
วันนี้สวัสดีครับ
มาแล้วครับคำถามประจำสัปดาห์
ลุ้นรับของที่ระลึกจากอบตบางเสด็จจังหวัดอ่างทอง
พร้อมเสื้อจากรายการอบตมหาสนุกจำนวนสองรางวัล
กดไลค์และกดแชร์แล้วตอบคำถามมาว่า
การแสดงในช่วงอบตขอโชว์
ย้ำนะครับว่าช่วงอบตขอโชว์คือการแสดงอะไร
ระหว่าง หนึ่ง ทำเป็ดโชว์จากคู่หูพี่น้อง
หรือสองเพลงเกี่ยวข้าวชาวบางเสด็จ
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีสองท่าน
จากการสุ่มวันศุกร์ที่ หก พฤษภาคมนี้
ผมก็กะว่าจะเป็นสปาร์ตาคัส
โอ้ทีมงานจัดให้เป็นสปาร์ตาสปาร์ตา

เขาแล้วเดี๋ยวเวลาเราทำทางขึ้นเราจะทำยังไงเขา

แต่ถ้าพี่ยังไม่มีผมสวมให้ได้